บอกว่าไปเสียบแทนคุณพลอยเชอร์มาน

คือจริงนางกับนิโคลีนไม่ได้ทะเลาะกันนะ
คือแต่ว่าโดนคนอื่นเปรียบเทียบให้ตลอดเลย

ปลายปีเนี่ยจะตีกันไหม
ก็เลยไปถามน้ำตาลทั้งเรื่องเสียบละครแทนนะคะ
คุณพลอยเชอร์มานแล้วก็เรื่องเกาเหลากันที่โคลีนค่ะ

ไม่รู้เขาก็ให้หนูมาหนูก็มา
จริงคือรับงานนานหรือยังคะเรื่องนี้?

เราก็รู้สึกว่าต้นปีแล้วมั้ง
ถามข่าวกับน้องนิโคลีนตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็คือเจอกันได้ปกติไหมครับ
เหมือนแฟนนางงามจะชงให้แบบตีกันอะไรอย่างนี้
เลิกเถอะไม่ต้องแบบชงหรอก
เราเข้าใจในความเป็นสายสะพายไทยแลนด

คือเราต้องการกำลังใจมากกว่า
เราเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบนิโคลีนมาก
เป็นคนเป็นคนที่เก่งอะเก่งจริงใช่ฉลาดเวลาเราชอบเขาเวลาพูดมากเวลาเขาพูดแล้วเขามีเสน่ห์มาก ค่ะจริงๆแล้วนะคะ

ไม่ต้องตีกันค่ะยุคนี้เราต้องสมารณชันนะคะ
แล้วก็ต้องไปเลือกตั้งค่ะเกี่ยวไหม
เกี่ยวไหมล่ะแล้วแต่พี่แจ๊คก็แล้วกัน เมาไปค่ะ